ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครครับ

ขับเบียดเฉียดชนรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะครับ

ไปนู่นเลยฮะเร่งเครื่องหนีปื๊ดไปเลยครับ
กระบะคันสีขาวชนแล้วหนีนะครับจนผู้เสียหาย
ต้องขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามไปหลายกิโลเมตรเลย
แล้วก็หยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วย
แต่มอเตอร์ไซค์มันเล็กสู้สมรรถนะ
รถกระบะไม่ไหวเร่งเครื่องหนีไปเลยครับ
ถึงแม้ว่าจะหนีไปได้แต่ว่าถ่ายเห็นทะเบียนรถชัดเจนนะครับ
จึงเป็นหลักฐานที่เขาเอามาแจ้งความได้
ผู้หญิงคนถ่ายคลิปเนี่ยนำคลิปนี้มาโพสต์นะครับ
ในเฟซบุ๊กตามหารถกระบะที่ชนแล้วหนี
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนน
สังคสันติศุกร์เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับ

เลี้ยวขวาก็เลยขี่รถเนี่ยชิดเส้นเหลืองแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวรอ
จังหวะนั้นรถกระบะคันดังกล่าวแซงขวาขึ้นมาแล้วชน
มอเตอร์ไซค์แฮนด์สะบัดเลย
แต่ยังเคราะห์ดีที่ประคองรถอยู่
จึงขี่รถไล่ตามแต่มันก็ไม่ทันครับ
ผู้หญิงเจ้าของคลิปก็เอาคลิปไปแจ้งตำรวจด้วย
แล้วก็เอามาโพสต์ตามหารถกระบะที่ชนเธอแล้วหนีด้วยครับ